ร้อยโทเก๊โชเท่กลางอุทยานสวรรค์

ปรากฏว่ามีคนแต่งเครื่องแบบคล้ายทหาร
แล้วก็ไปนั่งเล่นอยู่ในพื้นที่สวนสาธารณะ
ทีนี้ประชาชนแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจแจ้ง
เจ้าหน้าที่ทหารและทหารจริง

คุณผู้ชมไปดูภาพบรรยากาศการจับนะฮะ
ถามไปถามมาไม่ได้เป็นทหารนะ
ถ้าไม่ได้เป็นทหารก็ต้องถอดเครื่องแบบเหล่านี้ออกนะครับ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เข้าควบคุมตัว
นายสหรัฐหรือว่าหนูดนตรีอายุสี่สิบสองปี
ก็แต่งกายคล้ายชุดทหารลายพราง

เขากำลังนั่งอยู่ที่โต๊ะม้าหินภายในอุทยานสวรรค์
สวนสาธารณะใจกลางเมืองนครสวรรค์แล้วครับ
นายสหรัฐทหารเก๊นายนี้
ให้การรับสาภาพบอกว่าที่นำชุดและเครื่องแบบมาใส่
เพราะโหผมฝันตั้งแต่วัยเยา

แต่ผมไม่สามารถทำตามความฝันได้
ผมชื่นชอบเครื่องแบบทหารมาก
มันเท่เหลือเกินสมาร์ทเหลือเกิน
แต่แม้ว่าผมจะชอบใส่ออกโชว์
แต่ไม่เคยนำชุดเครื่องแบบไปทำความผิดอย่างอื่นนะ

มักจะใส่เครื่องแบบติดยศแบบนี้นะฮะ
ไปสถานที่ต่างโดยเฉพาะช่วงเย็น
ก็จะมาเตร็ดภายในสวนสาธารณอุทยานสวรรค์
แทบทุกวันเลยให้สาวมองว่าเท่นะฮะ
แต่ทีนี้ชาวบ้านผิดสังเกตแล้วครับ
สังเกตมาหลายวันแล้ว จะผิดมาหลายวันแล้ว
น่าจะใช่ว่าเป็นทหารเก๊
ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับ

เป็นเสื้อรายพรางทหารติดยศร้อยโท
กางเกงฝึกลายพรางเสื้อซับในสีน้ำตาล
มีข้อความหลักสูตรการรบแบบจู่โจม
และรองเท้าคอมแบตจำนวนหนึ่งคู่

ประดับเครื่องหมายทหารโดยไม่มีสิทธิ์
ส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปฝันสลายเลย